อีกสักหนึ่งอาชีพการแย่แย่แย่ยังไงให้ได้เงิน
แย่ไข่มดแดง ว่ากันว่านี่คือช่วงโค้งท้ายแล้วนะครับ เออค่ะ
ไปตามท่านนี้ไปเขาบอกว่านี่ก็คือเซียนเลยนะ
ระดับเซียนแห่ไข่มดแรงเลยนะ
เขย่าแย่อย่างนี้
อยู่แถวริมถนนสายบ้านวังเกิ้ง

ชาวบ้านเขาไปแห่ไข่มดแดงสร้างอาชีพสร้างรายได้
ตรงนี้เขาบอกเป็นต้นสะเดานะที่ขึ้นอยู่ข้างทาง
และที่เห็นอยู่น่ะลุงทองสินนามแสง
คุณชาวบ้านบ้านเกิ้งตำบลวังชัยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

อย่างเซียนฮะลุงเล่าให้ฟัง
ทุกวันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนของทุกปี
จะขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจไปตะเวนหารังไข่มดแดงแย่แย่แย่แบบนี้นี่แน่

แล้ววิธีการของลุงแกแกบอกว่าเป็นแบบสายออร์แกนิค
แบบไหนอะ เอ้าได้มาแล้วบอกไม่ต้องใช้แป้งมัน
ถ้าใช้แป้งมันแล้วเดี๋ยว ขามันจะขาด
เฮ้ย เหรอคะ โอ้ก็ต้องตามเพื่อนมาใหม่แล้ว จริง ขาขาดทำไงอะ
ใช่เอาเพื่อนว่างไหมมาหน่อยมันมีแค่สี่มีแค่สามต้องการสี่ มันไม่ครบ
เอ้ยหมายถึงอะไรเนี่ย เขาบอกว่าใกล้แล้วนะมันใกล้จะหมดหน้า
หมดฤดูมันแล้วไงคุณลุงเลยต้องเร่งมือแล้ววิธีการแยกถ้าไม่ใช้แป้งมัน
แกแยกยังไง ใส่ถังน้ำเปล่าฮะ แบบไหนล่ะ เอาแบบนี้เลย
เออแล้ววนเอาเลือกเอาเฉพาะไข่แล้วก็เทน้ำทิ้ง
เอาแล้วมดมันจะตายไหม มันไม่ตายมันก็ออกมามันโดนแค่น้ำ
แล้วมันก็เดินเดินกลับบ้านไปสร้างรังใหม่
นะ เออแล้วมันจะแยกไข่กับมดออกมาได้โดยไม่ต้องใช้แป้งมันว่าอย่างนี้
ลุงทองสินยังบอกอีกว่าแต่ละวันออกแย่ไข่มดแดง จนถึง เที่ยงนะ เนื้อเปื่อยครับ
เอาเที่ยงพอบ่ายไม่ไหว อ่าใช่ เออมัน ร้อนนะ ระวังเป็นลมแดด หลายพอ สมควรครับ
เขาบอกวันหนึ่งนะวันหนึ่งเนี่ยก็ได้ประมาณสักสองถึงสามกิโลกรัมเยอะนะ
ไข่มดแดงรังรังนึงอะคุณผู้ชมอะแล้วกลับไปบ้านยังไง
เป็นหน้าที่เมียแล้วไม่ใช่หน้าที่ของเราแล้ว อ้าวเหรอเหรอแบ่งหน้าที่กันอย่างดี
ให้เมียบรรจุพันธุ์ ห่อใส่ใบตองห่อละห้าสิบบาทขายไปเลย
ส่วนใหญ่ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมารับซื้อรวมไปถึงเจ้าของร้านอาหาร
เหมาเลยก็มีเหมือนกัน ก็ลุงแกก็เลยมีรายได้เสริม ดีดี
จากการแห่ไข่มดแดงขายวันละ พันถึงสองพันบาท My God.
คุณทำเล่นวันละพันสองพันเยอะนะ เอออยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เยอะค่ะเยอะ
พันสองพันเดือนนึงก็เท่าไหร่ละสามสี่หมื่นน่ะ บ้านไม่ได้เช่าข้าวไม่ได้ซื้อ ถ้านับแบบเป็นตรรกะนะ
แล้วออกไปเนี่ยคือต้นทุนมีแค่น้ำมัน น้ำมันที่ขี่มอไซค์ เออ แล้วก็
ค่าแรงกินข้าวนิดหน่อย เออใช่ไหมวันละพันสองพันผมว่าเยอะอยู่นะ
ก็ใช้ได้อะรวยอะรวยอะ ทำมาหากินอะอาจจะไม่ถึงกับรวยหรอกแต่ผมว่าเฮ้ยมันเป็นรายได้เสริมที่ดี
ถ้าต่างจังหวัดดิฉันว่าอยู่สบายเลย
แต่แกบอกว่าเป็นรายได้เสริมนั่นหมายความว่าเขามีงานอย่างอื่นทำด้วย
นั่นไงนั่นไงลุงโอ้โหไม่ธรรมดา นะคะแต่ว่าถ้าใครน่ะไปเห็นแล้วก็อย่าไปต่อเขานะ
กระบวนการกว่าเขาจะได้มานะซื้อไปทานกันได้เลยเต็มที่
มากมายหลายเมนูลองไปทำกันดูนะครับ